เมื่อวานมีเหตุการณ์ที่หญิงสาวคนหนึ่งนะครับชื่อว่านางสาวปริมรัตาใจสุขอายุสามสิบปี
เป็นเจ้าของคลินิกเสริมความงามอยู่ในซอยเพชรเกษมหกสิบเก้า
เธอได้โพสต์คลิปที่ถูกคนรุมทำร้ายนะฮะ
แล้วก็เฟซบุ๊กไลฟ์ด้วยนะครับบอกเล่าเรื่องราวต่าง
โดยสรุปเนื้อหาใจความตามท้องเรื่องก็คือเธอบอกว่าเคยเปิดคลินิกเสริมความงามอยู่อีกที่นึง
แล้วก็มีเพื่อนร่วมหุ้นเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง
เธอเนี่ยออกทุนอะไรหมดเลยนะเพื่อนร่วมหุ้นคนนี้ทีแรกก็มาช่วยงงช่วยงานไปมา
มีปัญหาขัดแย้งกัน แล้วเพื่อนผู้หญิงคนนี้ ก็มีสามีที่เป็นคนมีอิทธิพลในพื้นที่
ข่มขู่อะไรต่างนานาก็เลยแยกย้ายกันเธอก็มาเปิดแห่งใหม่
แต่กลับถูกคนมารุมทำร้ายเพราะ คู่กรณีจากคลินิกเก่าเนี่ย
หาว่าเธอไปขโมยข้อมูลขโมยลูกค้านู่นนี่นั่นแล้วก็ตามมารุมทำร้าย
เมื่อวานนี้เราก็ให้ดูคลิปไปแล้วมีช่วงที่ถูกตบจนตัวเหมือนกับจะล้มลงไป
แล้วคลิปมันก็ตัดไปนะฮะ แล้วนางสาวปิมรตาก็บอกว่า
ไปแจ้งความสอนอบางบอนเพื่อที่จะดำเนินคดีเอาผิดนะครับ
ล่าสุดวันนี้นางสาวปริมรตานะฮะนี่ฮะช่วงนี้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ดูใหม่อีกทีหนึ่งนะฮะแต่
วันนี้นางสาวปิมรตาเนี่ยฮะนี่ไปชุดนี้เลยนะเหมือนชุดที่อยู่ในคลิปเลยนะ
ไปพบพนักงานสอบสวนสนบางบอนให้ปากคำเพิ่มเติมหลังจาก
ก่อนหน้านี้ก็มาแจ้งความไว้ก่อนแล้วนะครับ
เปิดเผยว่านอกจากตัวเธอจะถูกรุมทำร้ายแล้วแฟนนุ่มชาวต่างชาติ
ยังถูกชายที่ใส่หมวกกันน็อกรุมต่อยด้วยนะครับ
นะ เนี่ยฮะแล้วคลิปมันจะตัดไว้แค่ช่วงเมื่อกี้

ช่วงที่ล้มลงไป
คือเธอพยายามชี้แจงคู่กรณีบอกว่าไม่ได้ส่งคนไปสืบราคา
เพราะว่าคู่กรณีเขามีการตั้งข้อสังเกตว่า
ไปดูราคาไป ดูธุรกิจของเขา หรือเปล่าเอาผล งานไปให้ ที่บ้าน

เอาเป็นว่าเธอบอกว่าเธอถูกแปดรุมหนึ่งกันแล้ว

วันนี้ไปให้ข้อมูลกับตำรวจเพิ่มเติมนะครับ
โดยเธอบอกว่านอกจากจะถูกรุมทำร้ายแล้ว
แฟนนุ่มชาวต่างชาติยังถูกชายที่ใส่หมวกกันน็อก

หลังเกิดเหตุลูกจ้างสองในสี่คนที่ร้าน

บอกว่ากลัวไม่กล้ามาทำงานอีก
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือว่ากระทบร่างกายและจิตใจรวมทั้งธุรกิจ
เพราะตอนนี้ไม่มีลูกจ้างกล้ามาทำงานด้วยแล้ว
ยืนยันว่าแฟนของคู่กรณีเป็นคนมีอิทธิพลย่านวัดม่วง

แล้วตัวเธอก็เคยถึงขั้นถูกขู่ฆ่ามาแล้ว
นะคะ พิมก็บอกว่า พี่มันมีเรื่องกับผู้มีอิทธิพลนะ ช่วยพิมหน่อย

ไม่ฮะเราเราบอกเราบอก
ชื่อเขาไปเปล่าครับบอกไป อ๋อ บอกกับตำรวจไปใช่ไหมคะ แล้วก็บอกว่า ไม่ได้
มาแค่ผู้หญิงนะคะผู้ชาย
ก็มาเขาก็พูดอะว่า
เขาดีนายเป็นใคร
คือคุณปริมรตาเนี่ยนะคะเธอบอกว่าตอนนี้เนี่ย

สอบสวนสนบางบอนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

แล้วก็พรุ่งนี้จะเอาใบแพทย์ที่ตัวเองไปตรวจร่างกาย

มอบให้กับตำรวจช่วงสักประมาณบ่ายสอง

แล้วก็ศีรษะกระทบกระเทือนปวดหัวแล้วก็
ตอนนี้เธอเองก็กลัวมากนอกจากเธอจะกลัวแล้วนะ ลูกน้องในร้านของเธอก็กลัวถึงขั้นลาออกไปแล้วด้วยสองคนนะคะ เพราะเธอบอกว่าตอนที่คลิปมันตัดไปอะที่เธอล้มลงไปเนี่ย

พันธุ์ตำรวจเอกนรัฐมูลศาสตร์สาธร
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบานบางบอนบอกว่า
ขณะนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน

รวมถึงสอบปากคำพยานผู้เห็นเหตุการณ์

เตรียมที่จะแจ้งข้อหาเบื้องต้นกับคนก่อเหตุ
คือร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
เป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บ

ต้องรอผลวินิจฉัยจากแพทย์ที่รักษาประกอบพิจารณาว่า

เป็นข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกาย
เป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสได้หรือไม่

เพราะว่ารู้ตัวผู้ก่อเหตุชัดเจน
และก็บอกเลยนะคะว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายแน่นอน
ยืนยันไม่มีใครเป็นผู้มีอิทธิพล
หากผิดก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างที่ไม่มีข้อละเว้นค่ะ
เชื่อว่าท่านที่เห็นเรื่องราวของนางสาวปริมรตาที่เปิดเผยเนี่ย
ก็ต้องอยากรู้ว่าเออตกลงแล้วมันจริงไม่จริงอะไรยังไง

ล่าสุดครับวันนี้คู่กรณีที่ถูกอ้างอิงถูกกล่าวถึง
ก็คือนางธิดารัฐดาราตายเป็นเจ้าของคลินิกเสริมความงามอีกแห่งหนึ่ง
ที่นางสาวปริมรตาบอกว่าแยกย้ายกันมาแล้วมาเปิดแห่งใหม่เนี่ย

โดยเปิดเผยสาเหตุว่าเรื่องที่เกิดขึ้น
มันมาจากความขัดแย้งจากการทำธุรกิจร่วมกันก่อนหน้านี้
โดยในวันที่เกิดเหตุทางฝ่ายคู่กรณี
ก็คือนางสาวปริมรตาได้ติดต่อเข้ามาเพื่อให้เข้าไปคุยและเคลียร์ปัญหาที่เกิดขึ้น
แต่ด้วยอารมณ์ที่ทนไม่ไหวกับปัญหาที่เกิดขึ้น
จึงทำให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าว
แต่ยืนยันว่าสามีของเธอไม่ใช่ผู้มีอิทธิพล
ไม่เคยไปสั่งหรือไปขู่อุ้มฆ่าใคร
คือลักษณะเหมือนให้เราร่วมหุ้น

แจ้งว่าไม่เป็นความจริงค่ะที่ว่าข่มขู่

เป็นฝีปากดีแบบเขาพูดไปใน อารมณ์อารมณ์ว่าทำไมทำไม

เป็นอารมณ์นี้แต่เรื่องข่มขู่ฆ่าไม่มี
น่นอนค่ะ ต้อง
นั้นคือโอยอมรับนะคะว่าผิดจริง ๆ ตอนที่กระชากแล้วภาพตัดไปโอผิดจริง ๆ เพราะว่าระงับอารมณ์ไม่อยู่แล้วจริง ๆ นับหนึ่งถึงร้อยมานานมากแล้ว เลี่ยงแล้วแต่เขาเป็นฝ่ายโทรเข้ามาให้เราไปหา ซึ่งเราอะไปด้วยความซื่อ
ซื่ออยากจะเคลียร์อารมณ์มันมันมันมันเหนือมันเหนือสติจริง ๆ การใช้ชีวิต
จากนี้ไป อารมณ์โอจะระงับระงบอารมณ์ให้มากกว่านี้จะใช้สติให้มากขึ้น

จะไปพบพนักงานสอบสวนสนบางบอน
เพราะว่าตอนนี้ก็ถูกนางสาวปริมรตาเขา

คือปัญหาธุรกิจจะขัดแย้งเรื่องไหนมันก็

คือถ้าใช้แบบนี้ยังไงมันก็ไม่ไหวไม่ได้

ใช่ไหมมันต้องไปว่าเสียเวลาด้วยโอ้โหนะ